เตือนกันเพราะว่าคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดก็เยอะนะฮะ
เป็นคุณป้าเป็นผู้สูงอายุก็เยอะ
คือมะม่วงที่เป็นมะม่วงลูกเล็กเนี่ยมะม่วงเบาหรือว่ามะม่วงกะล่อนเนี่ย
เวลามันสุกมันจะอร่อยไปแช่ตู้เย็นมันจะหวานมาก
แล้วมันสามารถทานกับข้าวได้แต่ต้องระวังผู้สูงอายุชอบทานแบบนี้
เพราะล่าสุดมันมีเคสคุณผู้ชมผู้สูงอายุคุณยายอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ไปกินมะม่วงกับข้าวเม็ดมันเข้าคอไปคาหลอดลมเสียชีวิตหายใจไม่ออก
คุณผู้ชมด้วยความที่เม็ดมันพอดีกับตรงนี้พอดีเนอะ
พอมันเข้าไปมันก็ขาสุดท้ายพยายามปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มหัวใจปั๊มไม่ได้คุณผู้ชมครับ
ท่านเสียชีวิตแล้วครับคุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานครับที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
หลังจากเกิดเหตุทางด้านของทีมกู้ชีพเทศบาลตำบลบ้านบัวเอง
ก็พยายามเข้าไปช่วยกันปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิต
คุณยายเดือนอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนอนหมดสติบนแคร่หน้าบ้าน

ตอนนั้นคุณยายหายใจไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่าไอ้เม็ดมะม่วงเม็ดใหญ่เม็ดโตมันลงไปแล้ว
มันถูกกลืนไปคาอยู่หลอดลมแล้วนะฮะ
สุดท้ายทางกู้ชีพกู้ภัยต้องรีบนำตัวคุณยายเดือน
ไปส่งโรงพยาบาลแต่ท่านเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
แพทย์ก็บอกว่ามะม่วงมันเข้าไปติดในหลอดลม
มันทำให้คุณยายหายใจไม่ได้ก็ขาดอากาศหายใจ
สามีของคุณยายชื่อคุณตาแมมนะครับ
บอกว่าภรรยาชอบกินมะม่วงสุกมากเลย
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็นั่งมาภรรยาเพิ่งจะกลับมาที่บ้านบนว่า
ข้าวหิวข้าวก็เลยมานั่งกินข้าวกับมะม่วงที่เหลือเอาไว้
อยู่ครับล้มตึงไปดิ้นดิ้นชักดิ้นชักงอเขา
ก็ทำเป็นอะไรนะก็เข้าไปช้อนตัวเอาไว้
แล้วบอกให้ลูกโทรหาคนมาช่วยโทรหากู้ภัยเดี๋ยวนี้เลย

แล้วมันอร่อยมันกินกับข้าวได้เวลามันสุกเนี่ยนะครับ
ทีนี้ลูกชายของคุณยายคุณสุรศักดิ์บอกว่า
แม่เพิ่งกลับจากการเลี้ยงควายกลางทุ่ง
คาดว่าคงหิวข้าวมากรีบมากินมะม่วง

สุดท้ายคุณยายเสียชีวิตเราต้องขอแสดงความเสียใจด้วย

ทางครอบครัวก็นำศพคุณยายกลับมา
คือต่างจังหวัดเขาชอบจัดงานศพกันที่บ้าน
นะเพื่อนบ้านจำนวนมากก็มาร่วมพิธีแล้วก็เดี๋ยวจะเผาวันพรุ่งนี้แล้ว
ซึ่งใครที่ชอบทานแบบนี้ก็ต้องระวัง

พวกเราทุกคนนี่แหละไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตาม

บางทีมะม่วงสุกบางทีเราแบบกินเพลินมันก็มุบเข้าไปอย่างนี้
เอาจริงนะทุกอย่างต้องระวังเวลาหิวเข้าใจนะ
เคยเหมือนกันนะ หิวไม่ใช่แค่เรื่องของการติดคอนะจุก ใช่
เข้าไปกินปุ๊บปุ๊บมันไปจุกข้างใน
เชอรี่เป็นบ่อยเวลาหิวกินเยอะ
ดิฉันเน้นเรอออกจะได้สบาย
คือพอปอกปุ๊บนะเย็นนะเอาไปแช่ตู้เย็นนะ
มันอร่อยมากเลยมันหวานมันหวานมากเลย
เด็กก็เคยเห็นคุณยายกินแบบนี้เหมือนกัน
เห็นข่าวนี้แต่อันนี้เศร้าเสียใจด้วยนะคะ